เกือบจะหลุดปากไปว่าหวย สามสิบ ล้าน เราใช้ ลอตเตอรี่ ครับ ปรีชา หมวดจ รูญ โอ้คุณปี กว่าแล้วเนี่ย ปีกว่าแล้วนะครับ เออไม่ ได้ต้องเป็นลอตเตอรี่อัน นี้หวยครูปรีชาลุงจรูญอืม ข้ามปีแล้วอะใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังขึ้นศาลกันอยู่เพราะวันนี้

หลังจากที่ครูปรีชาเป็นโจทยื่นฟ้อง
ในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรนะครับ
ก็จากกรณีร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลอดีตข้าราชการตำรวจ
สพบพลอยจังหวัดกาญจนบุรี
คู่พิพาทกับนายปรีชาไคร่ครวน
หรือว่าครูปรีชาที่ฟ้องร้องกันไปมาหลายคดี
กรณีสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่๑งวดประจำวันที่๑

เลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก จำนวน หนึ่ง ชุด ห้า ใบเป็นเงินจำนวน สามสิบ ล้านบาท
ต่อมานะครับครูปรีชาได้เป็นโจทย์

ยื่นฟ้องร้อยตำรวจโทจรูลในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร

ทั้งคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาฟังคำพิพากษา
หรือฟังคำสั่งว่าคดีมีมูลที่จะฟ้องหรือไม่
ในวันนี้เวลาสิบนาฬิกา
วดจรูนและภรรยาพร้อมทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
หรือว่าทนายตั้มเดินทางมายังศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วครับเพื่อมาฟังคำพิพากษา

หากวันนี้สารสั่งว่าไม่มีมูล
ทางฝ่ายโจทย์หรือว่าครูปรีชา
ก็ยังสามารถที่จะอุทธรณ์ได้
แล้วถ้าอุทธรณ์แล้วยังไม่มีมูลต่อ
จะถือว่าคดีสิ้นสุด
วดจรูนก็จะได้รับความเป็นธรรมเร็ว

แต่ถ้าบอกว่ามีมูลขึ้นมาก็คงไปสู้ในชั้นพิจารณา
ถึงเวลานั้นก็จะสามารถนำพยานหลักฐานที่มี
มาเป็นพยานหลักฐานได้

คือมีมูลว่าครูปรีชาซื้อหวยมาจริง
แต่ไม่ได้หมายความว่าซื้อมาจริงหรือเท็จ
คือชั้นไต่สวนมูลฟ้องที่ผ่านมา
มีมูลสารก็ประทับรับฟ้องแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าพยานหลักฐานเบิกความขัดกันอย่างเห็นได้ชัด
สารก็สามารถแย้งขึ้นได้เลย

ผมมั่นใจตั้งแต่ซักความพยานหลายปาก
จริงลึกมั่นใจว่าศาลจะมีคำสั่ง

ด้านของหมวดจรูนเปิดเผยสั้น
ผ่านสื่อมวลชนบอกว่าตอนนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้ว
ไม่มีความกังวลและอยากให้เรื่องนี้จบลงให้เร็วที่สุดครับ
ความกังวลไม่มีหรอก แต่ผมก็อยากให้มันจบเร็วๆนะ
ในความรู้สึกของผมแล้วอยากให้จบเร็วมากกว่า

ก็เดินทางมาพร้อมกับทนายด้วยสีหน้ายิ้มแย้มเลยแต่เช้าเลยนะครับ
แล้วก็เปิดเผยกับสื่อว่าก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่รอคอย

ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าลอตเตอรี่เป็นของตัวเขาเอง
เชื่อมั่นในความจริงและความดีที่ครูเคยทำมา
ผลออกมาเป็นอย่างไรก็จะน้อมรับกระบวนการของศาล
และขอบคุณสื่อที่ติดตามทำข่าวมาตลอดหนึ่งปี
และหวังว่า ทุกเรื่องจะจบลงเร็วนี้ครับ
ก็สบายใจก็เดินสายกลางก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะ
แต่ยืนยันและเชื่อมั่นในความจริงคือความจริงครับ

มันก็มาจะไปแก้บน
คือจริงแล้วเนี่ย ผลออกมาเป็นอย่างไร
อย่างที่ผมเคยแจ้งให้ทราบแล้วว่า
ผมรับ รับแล้วก็น้อมรับกระบวนการพินาของศาล นะครับ
และครั้งนี้นะครับศาลจะมีคำสั่ง
เรื่องของการที่ครูได้ฟ้อง ร้อยตำรวจโทจรูล
ในข้อหายักยอกทรัพย์และก็รับของโจร

ในช่วงประมาณเที่ยงคงเสร็จแล้วเสร็จนะครับ

ช่วงเวลาเที่ยงเดี๋ยวเสร็จอ้าว
เราก็เลยมีความคืบหน้าให้
เพราะว่าล่าสุดสารพิจารณาแล้วนะครับ
สารจังหวัดกาญจนบุรีพิจารณาแล้วเห็นว่า

โดยให้เหตุผลว่าพยานโจทย์ให้การสอดคล้องต้องกัน
โจทย์คือพยานในฝั่งของครูปรีชา

ขณะที่สารภาคร่วมพิจารณาแล้ว
เห็นว่าคดีมีมูลเช่นเดียวกัน
ประทับรับฟ้องนั่นหมายถึงว่า
คำฟ้องของโจทย์คือครูปรีชา
ที่ฟ้องหมวดจรูนในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
และสารนัดทั้งคู่กรณีสองฝ่ายมาฟังคำพิพากษา
ว่าจะมีมูลสำหรับการประทับรับฟ้องหรือไม่
สรุปสารรับฟ้อง
ใช่ค่ะส่วนทางด้านหมวดจรูน

ก็เตรียมหลักทรัพย์เอาไว้เป็นเงินสด เก้าหมื่น บาท
เพื่อขอประกันตัวสู้คดีในชั้นศาลต่อ
ทีนี้หลังจากที่ ศาลประทับรับฟ้องแล้ว
ครูปีชาก็ได้พูดสั้น
สั้น บอก กับสื่อ ใช่ คง ยิ้มนะ ครูปรีชาคงยิ้ม
พูดสั้นบอกว่าผมบอกแล้ว
ว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าของหวยสามสิบล้านดีใจมากกับการพิจารณาของศาล

ยังค่ะ ใช่ อืม มีมูลประทับรับฟ้อง แล้วก็ต้องพิจารณากันต่อ นะฮะ